วันนี้ไลน์หน้าจอเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยนะคะ
เกี่ยวกับหนึ่งข่าวที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ
เป็นคลิปหลบรถไซเรนรถพยาบาล
เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะมีคนไม่หลบไม่หลบยังไม่พอนะคะ
แกล้งขับขวางด้วย
แล้วคนที่อยู่ในรถพยาบาลเขาใกล้คลอด

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เข้ามา

บางท่านอาจจะยังไม่ทราบวิธีการทำอย่างไร
แต่ละคนมีวิธีการแตกต่างกันไปอยากให้นำเสนอมา
บางคนก็บอกว่าต้องชิดซ้ายบางคนก็บอกต้องชิดขวา
คือบางคนบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ
แต่ทีนี้ว่าตกใจแต่ลักษณะคลิปที่จะให้ดูในข่าววันนี้เนี่ย
ไม่น่าจะใช่ตกใจนะเพราะว่าเบรกแกล้งด้วย
ใช่ เดี๋ยวให้ดูคลิปกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปข่าวนั้นนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้น

เป็นเหตุการณ์ผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบปีค่ะ
ถูกรถไฟชนร่างเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าจริงแล้วเคยเห็นผู้ตาย
ก็เคยเดินบนรางรถไฟนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มากลายเป็นศพแบบนี้ค่ะ

เมื่อเช้าที่ผ่านมาสักประมาณตีห้าสี่สิบแปดนาทีนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจรถไฟประจำสถานีรถไฟสุรินทร์ก็ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเป็นรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่หกสิบเจ็ดขาล่อง
ออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานี
ไปชนคนเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากสถานีรถไฟสุรินไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
บริเวณทางข้ามรถไฟมุ่งหน้าบ้านบุญเยิงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์
ไปพบศพชายไทยคือไม่ทราบชื่อนะ
ในตัวเองก็ไม่มีหลักฐานเอกสารใดที่จะบ่งชี้ได้ว่าเป็นใคร
แต่ว่าอายุสักประมาณห้าสิบปี
ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารคือผิวดำแดง
สวมเสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำ
นอนเสียชีวิตห่างจากรถไฟไปสักประมาณสามเมตร
ใบหน้าค่ะแล้วก็กระโหลกมีบาดแผลชะกันจากของแข็งกระแทกอย่างรุนแรง
ซี่โครงหักหลายซี่แขนซ้ายหักผิดรูป
ซึ่งผู้ตายถูกรถไฟลากออกไปจากจุดที่ชนสักประมาณสามสิบเมตร
เบื้องต้นทราบเพียงว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนเร่ร่อน
ที่มักจะมาเดินเล่นบนรางรถไฟเป็นประจำ
ตำรวจเองบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นเวลากลางคืนซึ่งตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างมืด
ขณะรถไฟกำลังค่อยเคลื่อนขบวนออกจากสถานี
เมื่อเร่งเครื่องเพื่อเพิ่มความเร็วพร้อมกับเปิดหวูดเสียงดัง
แต่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมหลบออกจากทางรถไฟก็เลยถูกชนแล้วก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
หลังเจ้าหน้าที่ชนะสูตรพลิกศพแล้วนะคะได้ให้หน่วยงานแล้วก็กู้ภัย
นำศพไปยังโรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อทำการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งทางตำรวจจะประกาศหาญาติเพื่อมารับศพไปดำเนินการตามประเพณีต่อไป
ส่วนรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ หกสิบเจ็ด หลังปฏิบัติตามระเบียบแล้ว
ก็ได้เคลื่อนขบวนส่งผู้โดยสารปลายทางไปยังที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปค่ะ